คุณผู้ชมครับผมกำลังรับชมรับฟังนะ

ของทางจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
เพราะว่ามีการตั้งโต๊ะแถลงกันนะครับ
อยู่ที่ห้องประชุมชั้นเจ็ดมูลที่ร่วมกระตันยูถนนกิ่งแก้ว
ซึ่งตรงนั้นจะกลายเป็นศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของจังหวัดเลยล่ะนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะผู้ว่าวัญชัยพงศ์เกษมนะครับ
ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะฮะ
ผู้ว่านั่งตรงกลางของโต๊ะนะครับ
ก็ข้อมูลแรกที่เปิดเผยออกมาก็คือ
เป็นพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ
เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ในการรับคนไข้หรือว่าผู้บาดเจ็บทั้งหมด
ที่มีอยู่ สามสิบสาม รายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์

ก็คือน้องพอสนะฮะนายกรสิทธิ์ลาวพันธ์ด้วยนะครับ
ในการที่จะรับศพ เป็นผู้เสียชีวิตในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะครับทางผู้ว่าเองได้มีการสรุป
ถึงพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติตอนนี้
มีพื้นที่ในจังหวัดคือ สี่ ตำบล สามสิบ หมู่บ้านนะครับ
ที่ตำบลราชาเทวะสิบห้าหมู่บ้าน
มีประชากรทั้งสิ้น สามหมื่น กว่าคนได้รับผลกระทบ
ตำบลบางพลีใหญ่มีเจ็ดหมู่บ้านนะครับ
มีประชาชนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าคนนะครับ
ที่ตำบลบางแก้วนะฮะมีหกหมู่บ้าน
มีประชาชนได้รับผลกระทบ สองหมื่นสามพัน กว่าคนนะครับ
แล้วก็ในส่วนของตำบลบางฉลงอีกสองหมู่บ้าน
มีประชาชนได้รับผลกระทบ สี่พันสี่ร้อย กว่าคน
รวมประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้
โรงงานเม็ดพลาสติกที่กิ่งแก้วนี้ก็คือ แปดหมื่น กว่าคน นะ
ก็ต้องได้รับการชดเชยเยียวยาอะไรต่างนะครับ
ทางจังหวัดก็จะเร่งดูแลในเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ที่นั่งข้างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
ก็คือหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสารภัย

ก็ทางหัวหน้าป้องกันหัวหน้าปพก็บอกว่า
การดำเนินการในการที่จะควบคุมเหตุ

จนกว่าสถานการณ์จะเบาบางและคลี่คลายลงนะครับ
ตอนนี้ต้องมีการประเมินอย่างใกล้ชิด
คือจะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้เรื่องสารเคมี
และการจัดการควบคุมเพลิงมาวิเคราะห์สถานการณ์
แล้วก็จะปิดสถานการณ์ได้เมื่อไหร่อย่างไร
คือต้องรับความเห็นชอบจากหลายฝ่าย
เสนอผู้ว่าผู้ว่าตัดสินใจ
และถึงจะยุติในการที่จะ ปฏิบัติการครั้งนี้
คือตัวผู้ว่าเองนะถือว่าเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ของจังหวัดไงคุณ

แม้ว่า ตอนนี้นะฮะเท่าที่รายงานออกมาล่าสุด
คือมันไม่มีไฟแล้วนะครับสามารถที่จะฉีดโฟม
อุดรอยรั่วอะไรต่างได้เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าการป้องกันการปะทุขึ้นมาใหม่เนี่ย
นักวิชาการบอกว่าต้องดูอย่างใกล้ชิดภายในสามวันนี้

ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทางสพบางแก้วก็รายงานว่า
มีผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบมาเข้าแจ้งความแล้ว
ประมาณสองร้อยกว่ารายซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม
การประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคอปภ.
อย่างนายปลายวินทัพถมก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่ามีการเปิดศูนย์ช่วยเหลือประชาชน
คอปภจะทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวกลาง
ในการดูแลประชาชนแล้วก็เยียวยาตามสิทธิ์ประกันภัย
ตอนนี้เนี่ยบริษัทมิงตี้เคมิคอลเนี่ยนะคะ
วงเงินตัวโรงงานนะสามร้อยล้านบาท
อันนี้เป็นวงเงิน สูงสุด สำหรับตัว โรงงาน กรณีสัตว์เลี้ยง ที่ได้รับ
ส่วนวงเงินสำหรับบุคคลภายนอกที่ได้รับความเสียหายเนี่ย
สูงสุดก็คือ ยี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งวงเงินตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะครอบคลุมทั้งบ้านรถยนต์ที่เสียหาย
สัตว์เลี้ยงกระต่ายเอ่ยที่ตกใจช็อกตายแมวหมาต่าง
รวมทั้งค่าแท็กซี่ค่าโรงแรมที่เป็นค่าขาดประโยชน์
ตรงนี้จะได้รับการชดเชยทั้งหมดนะคะส่วนมูลค่าจะเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องรอสถานการณ์ให้ดีขึ้นหลังจากนี้
จะเข้าไปประเมินความเสียหาย
ซึ่งทางคอปภเองเนี่ยค่ะลงพื้นที่มาเปิดรับเรื่อง
จากประชาชนที่ได้รับผลกระทบบริเวณศูนย์อพยพอบตบางพลีใหญ่
บางคนบอกว่ามาที่ศูนย์อพยพไม่สะดวก
ติดต่อผ่านสายด่วนก็ได้เหมือนกัน หนึ่งหนึ่งแปดหก นะคะ
ส่วนกรณีของน้องพอสนักผจญเพลิงที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ตรงนี้ก็จะมีเงินเยียวยาค่าชาปนกิจศพจากประกันภัย
อยู่ระหว่างการพิจารณาจำนวนเงินนะคะว่าเท่าไหร่
รวมถึงมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วย
ส่วนของการแถลงนะฮะทางผู้การจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องของการที่ประชาชนที่รับความเสียหายเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าแจ้งความร้องทุกข์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สภ.บางแก้ว
แล้วก็ตอนนี้มีประชาชนแจ้งความร้องทุกข์แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย
แล้วก็เชื่อว่ายังจะมีทยอยออกมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อเนื่อง
คือทางผู้การจังหวัดบอกว่าประชาชนทุกท่านไม่ต้องวิตก
ไม่ต้องรีบกลับบ้านถ้าเมื่อไหร่สถานการณ์ปลอดภัยแล้ว
เมื่อท่านสามารถกลับบ้านได้แล้วท่านไปตรวจสอบทรัพย์สิน
และความเสียหายของบ้านท่านแล้วท่านค่อยไปแจ้งความก็ได้
ที่สพบางแก้วนะครับส่วนยอดผู้บาดเจ็บนะทาง
ผู้การจังหวัดก็ยังแถลงว่าผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ในพื้นที่สมุทรประการอยู่ที่ สามสิบสาม ราย
แต่หากมีบุคคลที่บาดเจ็บไปรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอื่น
ในพื้นที่ที่ไม่ใช่ในจังหวัดสมุทรประการ
ก็ขอให้มาแจ้งได้นะครับเรื่องของการรับค่าชดเชยเยียวยานะฮะ ส่วนกรณีของวีรบุรุษนักดับเพลิง
ชีวิตนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเรามีภาพบรรยากาศการเคลื่อนขบวนเพื่อรับร่างของน้องพอสจากสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เพื่อไปยังวัดทุ่งครุศาลาห้านะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศสด
เพราะว่าจะมีการเคลื่อนจากสถาบันการแพทย์จักรีนรึบดิน
ซ้ายเข้าถนนประชาอุทิศแล้วก็ถึงแยกนาหลวง
ก็จะเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าวัดทุ่งครุนะคะ

นี่เป็นการเคลื่อนขบวนภาพสดเลย
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะสักช่วงประมาณบ่ายสองโมง
น่าจะถึงที่วัดทุ่งครุนะคะ

เพราะว่าวันนี้ก็จะมีทั้งพิธีรดน้ำศพด้วย

แล้วก็พิธีสวดพระอภิษฐรรมด้วยนะครับ
แล้วก็ในส่วนของหน่วยอาสาสมัครต่าง
ซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนนักผจญเพลิงด้วยกัน
หรือว่าอาสากลุ่มต่างของจังหวัดต่าง

ทางหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าหน่วยอาสาสมัครดับเพลิงสมเด็จเจ้าพระยา
ซึ่งถือว่าหน่วยนี้เขาเป็นครอบครัวของน้องพอร์สเลยนะ
คือน้องพอร์สคุณพ่อเขาเสียชีวิตแล้วจะเหลือคุณแม่คนเดียวนะครับ
คุณแม่อยู่กับครอบครัวใหม่ที่จังหวัดจันทบุรี
แล้วก็ตัวน้องพอร์สเองก็อาศัยอยู่กับคุณอาซึ่งเป็นแม่บุญธรรม
แล้วก็พี่ชายแท้แล้วก็เจ้าหน้าที่อาสา
เขาบอกว่าน้องพอสจะกินนอนอยู่ที่ทำการหน่วยเลยนะ
หน่วยอาสาสมัครดับเพลิงสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยนะครับแล้วก็ที่หน่วยก็ดูแลกันแบบเป็นครอบครัว
คือน้องพอสทำงานหนักมาได้หนึ่งปีแล้วสำหรับการเป็นอาสาดับเพลิงครั้งนี้
แล้วก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีประสบการณ์มากพอสมควร อายุแค่สิบเก้าเองใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคำยืนยันนอกจากเพื่อนร่วมงานแล้วนะคะ
แฟนสาวของน้องพอสจริงแฟนสาวของน้องพอสก็อยู่ในจุดตรงนั้น
แต่ว่าไม่ได้ลงมานะนั่งอยู่ในรถแล้วแฟนยังบอกเลย
คือแฟนสาวยังทักน้องพอสเลยบอกว่าจะรีบไปทำไม
แต่คือพอสบอกว่ายังไงก็ต้องรีบไปแม้ว่าภารกิจนี้จะยาวไกลก็ตาม
แล้วก็เป็นการเข้าไปช่วยสุดท้ายก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องของการถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่ทำให้น้องพอสเสียชีวิตนี้นะฮะ
ทางหัวหน้าหน่วยอาสาสมัครดับเพลิงสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ย
เปิดเผยกับผมทางโทรศัพท์นะว่าจะมีการถอดบทเรียนอะไรยังไง

คือในส่วนนี้ครับการเสียชีวิตของน้องวันนี้เป็นการถอดบทเรียน นะครับ
ถามว่าเราประมาทไหมเราไม่ได้ประมาทนะครับ
เราไม่ได้ประมาทเพราะเราเราเรารู้อยู่ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง
เราไม่คิดว่ามันจะเกิดการ ระเหยหรือว่า สิ่งที่ที่เรียกกันว่า
ความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราจะพูดถึงกัน ครับ ครับ
น้องมาเป็นอาสาสมัครได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ
ครับอืมแต่ว่าความเป็นมืออาชีพอะไรนี่ ประมาณนะฮะ ครับ
ก็ถือว่าได้ครับเพราะว่าเรามีการอบรมกันอยู่ตลอด

จะได้ลงพื้นที่ติดตามถึงมาตรการด้านการแพทย์
และการสาธารณสุขในการดูแลประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุโรงงานระเบิด
ศูนย์อพยพอบตบางพลีใหญ่
แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลบางพลีด้วย

แล้วก็จะไปที่ศูนย์อพยพเตรียม
โรงเรียนนะโรงเรียนเตรียมปริญญานุสรของจังหวัดสมุทรปราการด้วย

ก็ยังคงเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพประชาชนด้วย
เพราะว่าต้องดูเรื่องของมลพิษทางอากาศ

อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะฮะ
ยังเน้นย้ำนะคะช่วงนี้ สองถึงสาม วันนี้

เพราะว่าฝนที่ตกลงมามันก็ทำให้มีสารเคมีสารพิษ

ต้องรอฟังทางจังหวัดเขาแจ้งท่านนะฮะ